คุณผู้ชมครับที่อุทัยธานีครับแม่น้ำสแก่กรังเนี่ย
มีคุณลุงคนหนึ่งนะฮะนอนอยู่ในเรือ อืม
เงียบเลยคนก็ตกใจไงปรากฏว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคือ
เมานะครับเมาตื่นมาในจำอะไรไม่ได้เลยนะฮะ
ไปดูภาพกันหน่อยฮะ

ไม่รู้อะแต่นอนเนี่ยไม่เดือดร้อนใครอะ ไม่ใช่มันนอนบนเรือยังไงแล้ว เอาไม่เอา

ผมเกิดตรงนี้

ยืนให้ถ่ายได้เลย

ชื่อนายศักดานามสกุลตุลานิช

อายุ คุณสุราลิศ

พอจะจำได้ไหม เอานะบ้านผมอยู่
ผมชื่อนายศักดาสุราฤทธิ์

แต่ว่าข้อมูลที่มีมีเท่านี้เลยนะครับ

ผู้สื่อข่าวรู้สึกผิดไปเลยอะ

ใช่นะแต่ว่าคนก็เป็นห่วงไงฮะถูกไหม

นะครับแล้วนี่ก็แหมเพิ่งออกพรรษาได้นะถูกไหม
ตำรวจมาหมดแล้วใช่ไหมนะครับ
นี่ครับแม่น้ำสแก่กลางคุณผู้ชมครับ
สารกลางจังหวัดอุทัยธานีฮะนะครับ
ตำรวจก็มาดูครับเรียกยังไงก็ไม่ตื่นนะฮะ

คุณศักดาสุราฤทธิ์ อายุ

แล้วก็หมดเงินไปสี่ห้าพันครับ

ก็เลยประสานญาตินะฮะให้มารับตัวครับ

อยู่แถวแถววัดซึ่งห่างจากตรงนั้นประมาณสองกิโลครับ

เนี่ยเกลี้ยกล่อมครับให้ลุงเข้าฝั่งแล้วก็ดึงขึ้นมาฮะทุลักทุเล
ดึงคนหนึ่งหนุนคนคนหนึ่ง ครับ
แกเมาจนแบบแทบยืนไม่ได้

มันเดือดร้อนคนอื่นนะครับจากนั้นก็ปล่อยตัวไป

เพราะว่าลุงแกอยู่ในเรือแกก็นอนปกติ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีดูบรรยากาศช่วงนั้นหน่อย ค่ะบ้านผมอยู่ฝั่งโน้นนะ ไม่ไม่ไม่หายไม่หายไม่หาย เรือผมสร้าง เองอะหมาย ใน ถังนะมีเหล้าด้วย นะฮะนี่ อะ เรือลุงเองป่ะเนี่ย เอา แล้วลุงมายัง ไงเนี่ยกินเหล้าในใน เรือนะครับ เดี๋ยว ลองฟังกันไป นะครับ

นอนตากแดดแดดกำลังดีเลย แน่
คุณลุงศักดาสุราฤทธิ์นะคะ ไม่รู้นามสกุลจริงหรือเปล่า